อากาศการทำพิธีไหว้ครูนะฮะหลวงพ่อเปิ่นครับที่วัดบางพระโอ้โห
หลวงพ่อเปิ่นเป็นเกจิดังของลุ่มแม่น้ำท่าจีน
คนเคารพนับถือสถานมากมายแต่ล่าสุดลูกศิษย์ลูกหาไปร่วมพิธีเยอะ
ระหว่างที่มีการทำพิธีทุกคนมีอาการของขึ้นแบบนี้ครับ
ขึ้นหนักขึ้นแรงวิ่งใส่แล้วนี่วิ่งใส่คนปึ้งแบบนี้
กระโดดแบบนี้เลยนี่ฮะ บางคนเหมือนหานุมานเลยนะ
มีอาการแตกต่างกันไปบางคนเป็นพ่อแก่เดินหลังคล่อม
บางคนเป็นเสือเพ่นคำรามตะโกนโผทะยานเข้าใส่
บางคนเป็นลิงลมบางคนก็กระโดดเป็นฮานุมาน
อะไรแบบนี้ตามลักษณะของท่าทางที่เขามีรอยสักอยู่ด้วย
ทั้งหมดก็เป็นอาการที่จำแนกได้ตามอาคมที่เขาลงเอาไว้
แต่ก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลนะครับคุณผู้ชมเพื่อให้มันมีความปลอดภัย
อันนี้เป็นคนแก่หลังคล่อมเดินเดินไปนะฮะย้ำนะ
เป็นความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคลนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเช้าเมื่อวานครับที่วัดบางพระอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
ลูกศิษย์ลูกหาจากทั่วประเทศครับเดินทางไปร่วมพิธีไหว้ครูหลวงพ่อเปิ่น
อดีตท่านเจ้าอาวาสผู้ล่วงลับนะฮะเกจิดังแห่งรุ่มแม่น้ำท่าจีนครับ
แน่นอนนะครับพิธีนี้ถือว่าเป็นพิธีที่ผู้ที่มีการศักยันต์เนี่ย
ร่วมงานมากที่สุดในประเทศเลยงานหนึ่งครับ
บรรดาลูกศิษย์ลูกหาทั้งคนไทยชาวต่างชาติร่วมหมื่นหมื่นคนไปนั่งรอร่วมพิธี
คนนี้เขาคลานแบบนี้นะครับ คือพอถึงขั้นตอนที่ต้องมีการปราบพรมน้ำมนต์แล้วเนี่ย
ลูกศิษย์จำนวนมากนะฮะ เยอะมากเลยก็ทำให้การปรับพรมน้ำมนต์เนี่ยมันไม่ทั่วถึง
ทางวัดเองต้องใช้วิธีการปั๊มปั๊มน้ำแล้วใช้สายฉีดไปนะครับ
พรมน้ำมนต์กันไปนี่นี่แบบนี้เลยให้มันทั่วถึงนะฮะ
และช่วงนี้ลูกศิษย์หลายคนก็มีการเริ่มมีอาการของขึ้นอีกรอบหนึ่ง
พอมีการโดนน้ำมนต์กันไปนี่คนนี้ก็มีอาการแบบนี้นี่เห็นไหมรอยสักเต็มตัวเลยนะฮะ
สำหรับพิธีไหว้ครูหลวงพ่อเปิ่นนะครับจัดขึ้นตั้งแต่หลวงพ่อท่านมีชีวิตอยู่แล้วครับ
นะฮะจนถึงวาระในการละสังขารของท่านแต่ลูกศิษย์ก็ยังเคารพสัทธา
แล้วก็ยังคงเดินทางไปร่วมงานกันแบบนี้เป็นประจำทุกปีนะครับ
ค่ะ ย้ำแบบนี้ว่าเป็นความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคลครับ